วันเพราะว่าคุยต่อเนื่องกันมาแล้วเนื่องจากว่า

จะมีการถ่ายละสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเป็นเกมในรอบชิงชนะเลิศ
ก็จะแข่งกันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ

แล้วก็มีขึ้นลงเสร็จปุ๊บไปแข่งรอบรองรอบชิงต่อ
กฎิกาเนี่ยเราเคยบอกกันไปแล้วนะครับในช่วงวันสองวันเนี่ยก็มีข่าวมาตลอดนะครับ

ก็จะมีกฎิกาให้ทราบอีกสำหรับคนที่ติดตามชมรวมถึงคนที่ไปที่สนาม

ไม่น่าที่จะมีผู้ชมน้อยกว่าการแข่งขันในครั้งที่แล้ว
ว่าสนามอุตภัวมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งสุดท้ายก็ได้จัดชิงชำโลกเป็นครั้งแรกของโลกเลย
และก็เป็นที่แรกของเอเชียเราได้รับเกียรติมากเลยนะครับ
คือครั้งที่แล้วในการเหมือนการแข่งขันเทสครั้งที่แล้ว
มีคนเข้าชมนะคะทั้งไทยและต่างชาติรวมประมาณ ห้าหมื่น คน
ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันก็คาดว่าในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
น่าจะมีคนเข้ามาชมการแข่งขันที่อุตภัวประมาณหลักแสนขึ้น

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะวันอาทิตย์นี้
ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป